ไม่รู้นะใครเชื่อหรือไม่เชื่อผมไม่รู้นะปกติ
ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่พอผมเข้าใกล้ต้นไม้ผมแย่
ต้นไม้เนี่ยมันต้องมีวิญญาณสถิตน่าจะเป็นวิญญาณที่เกี่ยวกับคน
ตายตรงนี้มันก็เป็นไปได้ที่ชาวบ้านเห็น
น่าจะมาจากตรงเนี้ย
โอ้โหหมอปลาไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรฮะ คราวนี้ค่ะ
หมอปลาลงพื้นที่ไปที่นี่แหละเพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งมา
บอกว่าเนี่ยมีต้นสะดาวอยู่แล้วต้นสะดาวนี้มีอาถรรพ์
เป็นต้นสะดาวที่มีวิญญาณร้ายสิงอยู่หรือเปล่าที่คุณผู้ชมเห็นโดเดย์อยู่ต้นเดียวนี่แหละค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเกิดอุบัติเหตุบ่อยปีที่แล้วเนี่ยตายห้าศพ
แล้วปีนี้เดือนสี่เองนะคุณผู้ชมตายแล้วสามศพทุกอุบัติเหตุเนี่ย
พอเกิดขึ้นจะต้องไปชนกับต้นสะเดาทุกครั้งเลย เดี๋ยวจะไล่เลียงเหตุการณ์ให้ฟัง
ว่าเกิดอะไรกับต้นสะดาวนี้แล้วมีคนเจ็บคนตายตั้งแต่ปีอะไรอย่างไรบ้างนะฮะ
ใช่ค่ะจุดตรงนี้บอกพี่กัดกันก่อนอยู่ที่ระยองนะคะคุณผู้ชม
มันเป็นร่องกลางถนนสายสามหกเส้นบางนาตราดในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลมาบขา
อำเภอนิคมพัฒนาที่ระยองนี่แหละต้นสะดาวต้นนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปดูสูงประมาณสักสิบห้าเมตรอายุเนี่ยประมาณยี่สิบปี
มันขึ้นอยู่ต้นเดียวเลยบริเวณนั้นที่มันสูงแบบนี้
แล้วเราไปเจอพ่อค้าขายปลาหมึกที่เขาก็ขายอยู่แถวนี้ค่ะ
ชื่อว่านายนิพนธ์กุลสุวรรณอายุห้าสิบเก้าปีเขาก็เล่าให้ฟังนะ
ว่าถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยโดยเฉพาะช่วงที่มันมีฝนตกลงมา
โอเคส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากคนขับรถเร็วด้วยส่วนหนึ่ง
ถนนมันลื่นด้วยส่วนหนึ่งก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แต่ไอ้ที่แปลกเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะ
รถเนี่ยจะไปชนกับต้นสะเดาที่มันอยู่ต้นเดียวกลางร่องถนนเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้คนเขาก็เลยร่ำลือกันว่าอุ๊ยมันเป็นอาถรรพ์ต้นสะดาวหรือเปล่า
เป็นวิญญาณร้ายสิงอยู่หรือเปล่าทีนี้ตอนที่นักข่าวคุยกับพ่อค้าขายปลาหมึกย่างเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าสามวันก่อนเนี่ยนะ พอผมขายปลาหมึกย่างเสร็จเนี่ย
ขับรถกำลังจะกลับบ้านแล้วระหว่างทางเนี่ยผ่านต้นสะดาวต้นนี้
สิ่งที่ผมเห็นคือเห็นอะไรรู้ไหมเห็นเป็นสุนัขตัวสูงเท่าเอวสีขาวลายด่าง
ที่สำคัญเนี่ยหมาตัวนั้นไม่มีหัวด้วย
มาวิ่งตัดหน้ารถของเขาอะค่ะทีนี้พอเขาเห็นแบบนี้เนี่ย
ก็รีบเอาไปเล่าให้กับชาวบ้านฟังหลายคนก็บอกว่าโอ้โหนี่เลย
นี่คืออาถรรพ์ของต้นสะดาวแน่ที่มันทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่แหละ เออนะครับชาวบ้านก็บอกว่านับไม่ถูก
ไม่ถ้วนเหมือนกันว่ามีคนตายคนเจ็บเท่าไหร่แล้ว
แต่ว่าอันนี้เราฟังข้อมูลจากทางด้านของกู้ภัยแล้วกันนะฮะ
กู้ภัยบอกว่าไล่เลียงเลยตั้งแต่ปีห้าเก้าเนี่ย
และหลังจากนั้นก็มีกระบะชนต้นสะดาวนี้อีกตายไปสอง
มีจักรยานยนต์ล้มใกล้ต้นสะดาวตายไปอีกหนึ่งนะครับ
รวมปีห้าเก้าตายไปสี่แล้วนะ
พอปีหกหนึ่งจักรยานยนต์ถูกรถบรรทุกทับตายไปอีกหนึ่ง
ปีหกสองไล่เลียงต่อมาบอกว่ามีคนเดินข้ามถนนถูกรถชนตายไปอีกหนึ่ง
พอปีหกสี่ล่าสุดปีหกสี่เกิดอุบัติเหตุบ่อย
แต่ยังไม่พบผู้เสียชีวิตมันจะมีตอนหนึ่งเมษายนหกสี่
มีรถมินิบัตรมาชนต้นสะดาวเพิ่งจะเกิดขึ้นหนึ่งเมษายนนะ
มีคน ใช่ บาดเจ็บไปหก แล้วก็เช้าของวันที่สี่เมษายน
คือเหตุล่าสุดเลยนะฮะมีกระบะพลิกคว่ำอันนี้เจ็บเยอะเจ็บเก้าราย
นี่คือข้อมูลของกู้ภัยแล้วกันนะครับเพราะว่าชาวบ้านบอกว่านับไม่ถูกเหมือนกัน
ว่ามันมีกี่คนแล้วเราก็เลยไปขอข้อมูลชัดจากทางกู้ภัยที่เขารวบรวมมา
เพราะว่าแบบอย่างคนที่คุณลุงขายปลาหมึกเนี่ยเขาจะบอกว่าเกิดอุบัติเหตุ
ปีที่แล้วมีห้ารายเอาปีนี้มีสามรายแต่อย่างหนึ่งเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
การที่เกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนเสียชีวิตจะเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าอยากให้หมอปลาเนี่ยมาพิสูจน์มาทำพิธีหน่อย
ทีนี้คุณผู้ชมหมอปลาลงพื้นที่ไปไปถึงเนี่ยนะคะก็สำรวจนี่ดูสิ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยนะไปสำรวจรอบต้นสะดาวก่อน
แล้วก็ลงไปที่ร่องกลางถนนทีนี้คำถามหมอปลา
หมอปลาสัมผัสอะไรได้ไหมรู้สึกอะไรบ้างไหม
มีความรู้สึกอยากจะหาวอยากจะอาเจียนอะไรหรือเปล่า

บ้านขี่นี้ได้

แย่แย่ เพื่อ

ไม่รู้นะปกติผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
แต่พอผมเข้าใกล้ต้นไม้ผมแยก
ถ้าผมเข้าใกล้คนร้ายผมแยกมันหมายความว่า
ที่ต้นไม้เนี่ยมันจะต้องมี วิญญาณ สถิต
น่าจะเป็นวิญญาณที่เกี่ยวกับคนที่ตายตรงนี้
มันก็เป็นไปได้นะปกติผมไม่เชื่อเลยนะ
มันก็เป็นไปได้ที่ชาวบ้านเห็นเงาขาวเนี่ย

นี่แหละที่หมอปลาบอกนะคะว่ารู้สึกได้สัมผัสได้
ทีนี้หมอปลาก็ทำพิธีเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณออกจากต้นสะดาวค่ะ
พิธีของหมอปลาเนี่ยเขาจะเอาเหรียญตาครุฑเนี่ยนะ
ตอกเข้าไปที่ต้นสะดาวหลังจากนั้นก็จุดทูบ
แล้วก็กรวดน้ำให้กับวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ในต้นสะดาว

บอกว่าวิญญาณต่างถูกปลดปล่อยไปแล้ว
แล้วก็คงจะไม่กลับมาในพื้นที่ตรงนี้อีก
ก็คือต้องรับบุญรับกรรมที่ตัวเองได้สร้างเอาไว้ ไม่ใช่ว่ามาอยู่ตรงนี้ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเขา โอ้โห คือหมอปลาบอกว่าที่มาที่เนี่ย
สัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณจำนวนมากด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่เอาจริงนะพอหมอปลามาทำพิธีแบบนี้
หลักเลยเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะสบายใจขึ้นไงคะ
แล้วก็หมอปลาบอกด้วยบอกว่าเรื่องสัมภเวษีที่วนเวียน

หลังจากทำพิธีแล้วก็คงจะไม่มีสิ่งที่มันแบบลี้ลับอะไรอยู่อีก
แต่หมอปลาพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์ด้วยคุณผู้ชม

หลักวิทยาศาสตร์ควรแก้ไขสำหรับถนนสายนี้
คือจะต้องทำลูกระนาดเป็นการชะลอความเร็ว
เพราะว่าเส้นทางตรงนี้ค่ะก่อนจะมาถึงต้นสะดาวเนี่ยมันจะเป็นทางตรงแล้วลงจากสะพาน
ทีนี้คุณผู้ชมดูภาพกว้างสิตอนที่นักข่าวของเราไปถ่ายครับ
คือพอลงจากสะพานมาปุ๊บมันเป็นทางตรงแน่นอนค่ะ
รถที่ลงมาเนี่ยมันมีแรงจากการลงจากสะพานมันก็จะเร็วแล้ว

ลักษณะมันเป็นเนินมาแล้วก็ลาดลงมาเป็นแอ่งกระทะ
ถ้าหลักทางวิทยาศาสตร์เรื่องของปัจจัยจากถนนเนี่ย
มันก็อาจจะมีผลส่งให้เกิดอุบัติเหตุ
แต่ว่าถ้าหมอปลาเสนอว่าให้ทำลูกละนาดเนี่ย
มันก็อาจจะยากหน่อยนะเพราะนี่เป็นถนนหลวงถนนใหญ่
ยิ่งถ้าทำลูกละนาดนะเดี๋ยวรถมายิ่งเบรกหัวทิ่มหัวตำ

ใช่หรือว่าจะติดป้ายหรือถ้าเกิดอาจจะไม่ใช่ลูกละนาด

พื้นที่เป็นเหมือนพื้นแล้วก็มียางมีอะไรที่ ขับมาแล้วรู้สึกสะเทือน
เพื่อเตือนว่าตรงนี้เป็นพื้นที่อันตรายหรือขับช้าลงหน่อยชะลอความเร็ว
อันนี้ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาไปคิดค้นตามหลักวิทยาศาสตร์
ส่วนหมอปลาก็ลงไปทำให้ชาวบ้านเขาสบายใจระดับหนึ่ง